หนุ่มนาวินต้ากับสาวคิตตี้ชิชาเนี่ย

เพราะว่าก่อนนี้หนุ่มนาวินต้าเขาเคยบอกว่า
ห่างกับสาวคิตตี้ชิชาอยู่

ควงคู่อยู่กับหนุ่มเนมปราการ

ซึ่งหนุ่มเนมเองเนี่ยเคยมีข่าวว่าเป็นมือที่สามของคู่นี้กันด้วย

มีข่าวเป็นระยะว่าความสัมพันธ์ของคู่รัก

สาวรุ่นน้องคิตตี้ชิชาเริ่มมีระยะห่างแถมยังมีรายชื่อนักร้องไฮโซ
จนต้องออกมาแก้ข่าวลือกันพันละวัน แต่ไม่รู้หลักฐานเด็ดที่เผยแพร่ผ่านเพจดังใต้เตียงดารา
ซึ่งดูจะสนิทสนมกันเป็นพิเศษ จนแฟนเพจพากันงงว่านี่จะเป็นการปิดฉากความรักของพี่ต้าและน้องคิตตี้หรือไม่
และที่สอกเขาว่าความรู้สึกของนาวินต้าจะไม่ปกติซะแล้ว
ก็เพราะว่าเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมกับหยิบยกเอาข้อความของศิลปินผู้ล่วงลับบ๊อบมาเล่
ใจความว่าคุณไม่มีทางจะรู้ว่าตัวเองเข้มแข็งได้แค่ไหน
กระทั่งความเข้มแข็งนั่นแหละคือทางเลือกสุดท้ายของคุณ
เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป

ใช่ไหมดิฉันอินมากเลยอะ
อยากเป็นผู้หญิงคนนั้นของเนมปราการใช่ไหม
เดี๋ยวดิฉันสงสัยว่าสถานะของเขามันคืออะไรยังไงเห็นไหม
ในวงการบันเทิงสถานะเขามีหลายสถานะมาก